คุณผู้ชมค่ะมาอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ก็โอ้โหได้รับความสนใจจากบรรดาแฟนทั่วประเทศเลย
สำหรับข่าวการยิงปืนขึ้นฟ้าของพี่เสกโลโซนั่นเองนะคะ
ก็วันนี้เราจะพาไปติดตามความคืบหน้าคดีที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชกัน
วันนี้ค่ะสารได้อ่านคำพิพากษาโดยได้พิเคราะห์จากพยานหลักฐาน
จำเลยจะให้การรับสารภาพนะคะแต่จำเลยเป็นบุคคลสาธารณะมีชื่อเสียง
สมควรเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างยิ่งแล้วก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม
มากกว่าบุคคลทั่วไปเนื่องจากสามารถเป็นที่จดจำได้ง่าย
เป็นแบบอย่างก่อให้เกิดผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของสังคม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระทำผิดหากถูกเผยแพร่อาจเป็นบรรทัศน์ให้บุคคลอื่น
อ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการหลงผิดก่อเหตุในธรรมนองเดียวกันได้ค่ะ
สำหรับคุณงามความดีในอดีตของพี่เสกโลโซเนี่ยนะคะ
การช่วยเหลือสังคมต่างของจำเลยที่ผ่านมา
แม้ว่าควรส่งเสริมแต่ไม่สามารถลบล้างความผิดได้
เนื่องจากเป็นคนละส่วนกันนะคะ
ดังนั้นเห็นสมควรลงโทษจำคุกสิบวันจำเลยให้การรับสารภาพ
เป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษ
ลดโทษให้กระทงละกึ่งหนึ่งเหลือเพียงห้าวันค่ะ
คงจำคุกห้าวันปรับอีก สองพัน บาทโดยไม่มีการรอลงอาญา
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากสารอ่านคำพิพากษาจำคุกเสกห้าวัน
และปรับ สองพัน บาทเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมตัวนายเสกไปยังห้องขังใต้ถุนศาลทันที
โดยมีคุณอีฟแม็กซิมเนี่ยนะคะแฟนสาวเนี่ย
น้ำตาคลอเลยถึงกับน้ำตาตกเลยนะคะแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างตลอดเวลาด้วย
ด้านทนายความส่วนตัวเสกได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวด้านนอกศาลว่า
คดีนี้สารท่านเมตตากรุณาลดโทษจำคุกจากสิบวันเหลือห้าวัน
ซึ่งตนและก็เสกเนี่ยน้อมรับแล้วก็เคารพในการตัดสินของศาล
มีความเมตตากับเสกในครั้งนี้นะคะ
ซึ่งหลังจากพิพากษาเรียบร้อยแล้วจำคุกห้าวันปรับ สองพัน บาท
แล้วตอนนี้คุณเสกได้ยื่นประกันตัวเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ดังนั้นคุณเสกไม่ติดคุกแล้ว

ใช่ค่ะเพราะยื่นหลักทรัพย์ในการประกันตัวเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทลงโทษ
ที่คนในวงการบันเทิงก็ไม่ได้ถูกละเว้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ยังมีการโพสต์ภาพคู่กับแฟนสาวคุณอีฟอยู่นะคะคุณผู้ชมเอาล่ะ